สนับสนุนโดยทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลาก

คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศทางภาคใต้ยังคงน่าเป็นห่วงค่ะ
ถึงแม้ว่าห่อมฝนเนี่ยจะได้เคลื่อนตัวลงทะเลอันดามันไปแล้ว
แต่ยังคงมี สิบ จังหวัดนะคะที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักในระยะนี้ค่ะ

เรือเล็กก็ควรงดออกจากฝั่งไปก่อนด้วยเช่นกันค่ะ
มีจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
ขณะที่ในระยะนี้นะคะภาคเหนือภาคอีสานค่ะ
มีอากาศค่อนข้างหนาวนะคะยอดภูยอดดอยอากาศหนาวเลย
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สาม องศาค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่เจ็ดองศาค่ะ
ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลของเรานะคะ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศาค่ะ
อากาศสบายนะคะแต่ช่วงกลางวันเนี่ยอาจจะร้อนหน่อย
ก็อย่าลืมทาครีมกันแดดในฤดูหนาวกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
ส่วนที่ประเทศบราซิลค่ะป่าอเมซอนต้องเผชิญกับวิกฤต
การตัดไม้ทำลายป่าการเผาป่าครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ สิบสอง ปีค่ะ
ท่ามกลางความกังวลว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
จะส่งผลกระทบต่อพืชนะคะและสัตว์นะคะกว่า สาม ล้านสปีชีส์ค่ะคุณผู้ชม
ป่าอเมซอนเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นปอดของโลกค่ะ
และสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดโลกร้อนให้เราได้อีกด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ